คุณผู้ชมฮะเมื่อวานนี้เกิดเหตุระทึกขึ้น
เพราะว่าคนที่ประสบพบเจอกับเหตุนี้
ไม่เคยคิดเลยว่าจะมีพายุเกิดขึ้นกลางหมู่บ้านแบบนี้
และเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปสำรวจความเสียหายของหมู่บ้าน
ที่ถูกพายุงวงช้างพัดถล่มนะครับ

หลวงพ่อฤาษีช่วยด้วยนะคะ

ให้มันไปไกลนะคะ
อย่าไปตรงบ้านตรงนั้นเลยหยุดได้ไหม
เฮ้ยไม่เคยเห็นในชีวิตเลยอะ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

ได้ยินที่เขาภาคเสียงไหมบอกโคตรน่ากลัวเลย

เห็นมันมาไกลจากลานดินสักพักหนึ่งมันพุ่งเข้ามาในหมู่บ้าน
แล้วปกติเราเห็นแบบนี้ตามต่างจังหวัดถูกไหม
นี่เราไม่คิดว่าจะเห็นแบบสมุทรประการใกล้กรุงเทพแล้วก็กลางหมู่บ้านแบบนี้
เออนะฮะคือมีภาพมีคลิปอย่างที่บอกคุณผู้ชมไป
มันเริ่มทยอยปล่อยออกมาเรื่อยแล้วนะฮะ
เพราะว่ามีคนถ่ายได้หลายมุมนะครับ

ขณะที่พายุหมุนมันพัดเอาบ้านหลังหนึ่ง
ที่สร้างอยู่กลางลานดินกว้างตรงนี้
โอ้โหถูกหอบเอาไปทั้งหลังคาเลย
แล้วก็มันก็แบบพัดถล่มต้นไม้
และดึงเอาเศษดินเศษก้อนหินปลิวขึ้นไปบนอากาศ

เคยเห็นครั้งนี้ในชีวิตเลย
มันเกิดขึ้นที่ลานดินกลางเมือง

ตอนแรกเรานึกว่าพายุจะเกิดตามแบบทะเล
ตามชายทะเลอะไรต่างเหล่านั้นใช่ไหม?

มันเกิดขึ้นกลางหมู่บ้านกลางเมืองอะไรแบบนี้นะครับ ค่ะ
เราต้องดูก่อนว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ไหน
พายุมันเริ่มก่อตัวบริเวณที่ดินว่างเปล่า
ข้างหมู่บ้านท้ายซอยสุขสวรรค์เจ็ดสิบหก
พระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงหกโมงเย็นนะครับ
อย่างที่เห็นไปขนาดของพายุนะคุณ
ตอนแรกมันเล็กกว่านี้แล้วมันค่อยก่อตัวหมุน
จนกระทั่งมีแรงในการหอบยกสิ่งของหลังคาบ้าน
ปลิวเศษดินเศษไม้อะไรปลิวขึ้นสู่อากาศ
แล้วก็สร้างความแตกตื่นให้กับคนที่พักอาศัยในหมู่บ้าน

ว่าพายุตัวนี้มันจะเคลื่อนที่มาถึงหมู่บ้านยังไง
และมันจะมาถล่มหมู่บ้านยังไงบ้างนะครับ
ทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับหนึ่งในคนที่ถ่ายคลิปได้

ถ่ายคลิปพายุงวงช้างจากชั้นบนของบ้าน
ขอให้หลวงพ่อฤษีช่วยคุ้มครองด้วยนะครับ
เธอเล่าว่ายังไงบ้างฟังเสียงเธอ

เพราะเราได้ยินเสียงภาคตอนที่เธอบอกโอ๊ยไปไปอย่ามาที่บ้านของเธอ
อย่ามาใกล้บ้านของเธอไปทางอื่นไปทางอื่น

มันก็ไปถล่มบ้านหลังอื่นในหมู่บ้านเหมือนกันนะฮะ
ฟังเสียงเธอให้สัมภาษณ์หน่อยฮะ
วินาทีนั้นก็คือวิ่งมาหยิบลูกท่านก่อน
เพราะว่าจริงรูปท่านอยู่ข้างนอกบ้าน
อยู่ตรงนี้เลยแล้วมันก็จะกลัวล้ม
ก็เลยมาหยิบรูปท่านไปแล้วก็บอกท่านว่าหลวงพ่อช่วยหนูด้วย
คือเราเห็นแล้วว่าทิศมันมาทางนี้ไง

มาทางนี้เลยมันก็มันก็มันเหมือน
ชนกำแพงกำแพงหมู่บ้านพอกำแพงมันล้มปุ๊บมันก็มันก็ถอยไปมันเปลี่ยนทิศไปนิดนึงอะ
เราก็ถามเธอนะเมื่อคืนอยู่กันยังไง
เธอบอกว่าอยู่ไม่ได้เลยต้องลงมาอยู่ชั้นล่างกันอย่างเดียวเลยนะ
แล้วก็แต่ละบ้านหลังคาถูกพัดปลิวไปเหมือนกันนะครับ
แล้วก็มีชาวบ้านบอกหูไอ้ลมพายุตัวนี้
มันหอบสิ่งของต่างขึ้นไปบนท้องฟ้า

แผ่นเหล็กขนาดใหญ่น้ำหนักมากกว่าร้อยกิโลกรัม
พายุมันยังหอบมาตกในหมู่บ้านได้เลยนะครับ
ต้นไม้รถยนต์บ้านเรือนประชาชนเสียหายจำนวนมาก
นี่ทีมข่าวของเราก็ไปสำรวจความเสียหาย
จากเจ้าลมพายุตัวนี้ที่มันพัดถล่มในหมู่บ้านนะครับ
ก็สรุปว่าบ้านเรือนประชาชนเสียหายไม่ต่ำกว่าห้าสิบหลัง
รถยนต์เสียหายประมาณสิบคันนะฮะ
มีคนงานในไซส์งานก่อสร้างที่อยู่ข้างหมู่บ้าน

ผู้พักอาศัยในหมู่บ้านก็ไม่ได้รับบาดเจ็บใดนะ

แล้วก็ช่วยกันออกมาเก็บกวาดทำความสะอาด

เร่งทำการเปลี่ยนหลังคาให้กับลูกบ้านทุกหลัง
ให้ใช้การได้ชั่วคราวก่อนเพราะกลัวเรื่องของฝนมันจะตกลงมา
แล้วคุณดูสิมันพัดมันเอาท่อนไม้มันเอาเสาไฟอะไรมาด้วย
นี่คือกลายเป็นว่าในหมู่บ้านเนี่ยคือเขาบอกว่าพอหลังคามันพัดปิวไปใช่ไหม
เมื่อคืนแทนที่จะนอนชั้นสองที่เป็นห้องนอนต้องมานอนชั้นล่าง
แล้วก็กลัวไงว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดฝนตกลงมาอะไรเดี๋ยวก็จะนอนไม่ได้กันนะคะ
แล้วก็นอนแบบภาวะด้วยกลัวว่าพายุมันจะก่อตัวอีกหรือไม่
หลายคนสงสัยโอ้พายุมันก่อตัวกลางลานดินแบบนี้ได้เลยเหรอ
แล้วมันถล่มหมู่บ้านถล่มเมืองแบบนี้ได้เลยเหรอนะฮะ
ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งชมรมคนรักมวลเมฆ
อธิบายปรากฏการณ์ลมหมุนที่เกิดขึ้นในคลิปนี้ว่า

มันเป็นสัญญาณเตือนก่อนฝนตกหนัก
กรณีที่เกิดขึ้นในพื้นที่ซอยสุขสวรรค์เจ็ดสิบหก
เมื่อวานตอนเย็นนี้เรียกว่ากัสนาโด

ใช้ระยะเวลาในการเกิดไม่นาน
โดยความเร็วลมชนิดนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง

คุณลองคิดดิขับรถร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงมันเร็วแค่ไหน
แล้วลมพายุตัวนี้มันมาแบบร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ
เขาบอกว่ามันเป็นการก่อตัวขึ้นบนผืนดินได้
ต้องดูนะว่าเมฆข้างบนมันเป็นยังไง
แล้วก็ระหว่างเมฆกับพื้นดินมันจะอาจจะมีพวกความกดอากาศ
ทำให้เกิดการหมุนการม้วนตัวของเจ้าพายุลูกนี้ได้
ไม่ใช่เกิดเฉพาะในทะเลเท่านั้น
กลัวเหมือนกันนะว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกไหมค่ะ